ท่านผู้ชมครับมันมีเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้อง
กับเรื่องการซื้อขายรถมือสองอะนะความจริงเป็นข่าวมา
ตั้งแต่สิงหาคมปีหกห้าแต่จนถึงขณะนี้เนี่ย
คดียังไม่คืบหน้าเลยอืมทำให้ผู้เสียหายบางคน
ถึงขั้นเส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็เสียชีวิตก็มีนะฮะ

ซึ่งผู้เสียหายวันนี้มาร้องเรียนกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกขอแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมก็แล้วกัน
ผู้ก่อเหตุเป็นเซลล์เต็นต์รถมือสองแถวรามคำแหงในกรุงเทพนะฮะ
หลอกลวงให้ซื้อขายดาวรถยนต์
มีผู้เสียหายเป็นร้อยคนนะครับมูลค่าความเสียหายกว่าห้าสิบล้านบาท
แต่คดียังไม่คืบหน้าเลยยังจับไม่ได้ยังเอาเงินคืนไม่ได้ยังเอารถคืนไม่ได้
บางคนตอนนี้เส้นเลือดในสมองแตกนะฮะเครียดมากจนเสียชีวิตไปแล้วก็มี
นี่คือคุณนันทพรนะฮะคุณนันทพรมากขุนทศเป็นหนึ่งในผู้เสียหายบอกว่า
เมื่อเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว เธอทำการขายดาวรถยนต์ทางโซเชียลนะครับ
ขายให้กับผู้ต้องหาซึ่งเป็นเซลล์เต็นต์รถมือสองแห่งหนึ่งแถวรามคำแหงในกรุงเทพ
ตกลงราคาขายดาวเนี่ยหมื่นห้า แล้วก็ตกลงกันว่าทางเต็นท์ จะรับผิดชอบไปปิดค่างวด
ที่ค้างอยู่กับไฟแนนซ์อีกสองงวดให้ จากนั้นตุลาคมปีหกห้าอยู่ดีๆเต็นท์นี้
ปิดตัวลงไปปิดเต็นท์ไป แล้วค่างวดอีกสองงวด ก็ไม่ไปจ่ายกับไฟแนนซ์ตามที่ตกลง
เอาไว้ เธอก็สอบถามไปเกี่ยวกับการปิดค่างวดรถแต่ว่าทางเต็นต์ก็บ่ายเบี่ยง
ยังไงก็ไม่ยอมปิด แล้วก็ยังถูกไฟแนนซ์เนี่ยมาทวงเงินนะฮะทวงมาห้าเดือนแล้ว
งวดละเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบหกบาท รวมแล้ว สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบ บาท พอถามไปในกลุ่มซื้อขายดาวรถยนต์นะฮะ
พบว่ามีคนถูกหลอกเป็นจำนวนมากตอนนี้มีผู้เสียหายอีกเก้าสิบสี่คนนะครับ
มูลค่าความเสียหายรวมกันไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านบาท ก็เลยรวมตัวกันไปแจ้งความที่กองปราบ
ตั้งแต่ยี่สิบแปดตุลาคมหกห้าแต่จนถึงขณะนี้คดีก็ยังไม่คืบหน้าที่สำคัญก็คือ
หนึ่งในผู้เสียหายที่อยู่ในกลุ่มไลน์ด้วยกันเนี่ย มีอยู่คนนึงนะฮะ เครียดหนักมาก
จนตอนนี้เส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็เสียชีวิตแล้ว

ที่สำคัญก็คือ ไฟแนนซ์ไม่ได้ปิดก็ยังเป็นชื่อเขาอยู่ใช่ไหมผู้เสียหายเนี่ย
แล้วรถก็ไม่ได้นะเพราะว่าขายดาวได้เงินค่าขายดาวมาแค่
หมื่นห้าเขาบอกเขาจะไปปิดค่างวดให้เอารถไปด้วยแล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้นะฮะ
ล่าสุดนะครับผู้เสียหายบอกว่ารถเต็นต์รถแห่งนี้นะครับ
แล้วก็ยังมีผู้เสียหายตกเป็นเหยื่อเพิ่มเติมอีกนะครับ
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
ที่เข้ามาช่วยเหลือบรรดาผู้เสียหายนะครับบอกว่าปัญหาเต็นต์รถโกงลูกค้าเนี่ย
ในกรณีนี้มีถึงเก้าสิบสองคันนะครับปัจจุบันรถยังไม่มีการไปตามยึด
ไปตามอายัดมาตรวจสอบ เนื่องจากตำรวจก็ไม่กล้าไปอายัดรถ
โดยให้เหตุผลว่าการไปอายัดรถที่ถูกส่งมอบกันหลายทอดเนี่ย
มันไม่รู้ว่าต้นทางคือใคร นะฮะ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าตำรวจเนี่ย
ทำผิดขั้นตอนผิดวิธีจะถูกฟ้องร้องได้ แต่ในคดีนี้ทนายรณรงค์บอกว่า
ตำรวจก็ทำสำนวนคดีนานเกินไปหรือเปล่า
ปัญหาก็คือพนักงานสอบสวนไม่กล้าอายัดรถครับ
โดยให้เหตุผลว่าการจะไปอายัดรถที่มีการส่งมอบกันไปหลายทอดได้เนี่ย
เขาอาจจะถูกฟ้องร้องซะเอง มันจึงเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ทางไฟแนนซ์
ยังไม่ได้รถคืนมันยังเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ทางผู้ครอบครองรถ
ก็ยังไม่ได้รถคืนเขาไม่ได้เอารถไปขายนะครับ
ไม่ได้เอาไปขายแบบจำนำรถนะแต่เอาไปขายเปลี่ยนสัญญาแล้วเขาถูกหลอก
ปัญหาก็คือตำรวจใช้เวลาในการทำสำนวนเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยมันนานเกินไป
ก็คงต้องตามความคืบหน้าทางคดีกันต่อนะฮะทนายรณรงค์บอกนะครับ
หลังจากนี้ก็อยากจะให้ตำรวจเนี่ยก่อนอื่นคือถ้ายังดำเนินคดีเอาผิดอะไรกับคนที่เป็นเต็นท์รถ
แล้วก็มาซื้อรถเข้าไปแต่ไม่ปิดให้เขาเนี่ย ยังต้องรอดำเนินคดีอะไรก็ว่ากันไป ค่ะ
แต่ว่าไปช่วยตามรถอายัดรถให้มาก่อนได้ไหม อืม
แล้วก็ให้เขาเอาหลักฐานมายืนยันว่านี่คือรถของเขาที่มีการขายดาวต่อ
แต่ว่าคนที่ขายดาวต่อไม่ได้ไปปิดเล่ม เขาจะได้ได้รถคืน ค่ะ
ใช่คือมันอันนี้ต้องตามเป็นทอดนะปล่อยทิ้งไว้ก็ไม่ได้
ไม่งั้นเนี่ยเขาก็ผ่อนไปรถก็ไม่มีใช้ผ่อนแบบศูนย์เปล่า